พาไปกินข้าวไข่เจียวดีกว่า
ข้าวไข่เจียวผสมแตงกว่า

เป็นเมนูของเจ้าถุยน้อย

เจ้าถุยน้อยชื่อเจ้าบุญรอดนะครับ
เป็นควายเพศผู้วัยเจ็ดเดือนเท่านั้นเอง

โอ้โหเจ้าของเนี่ยรักเหมือนลูกเลยนะคุณดูสิ

นี่ที่นอนของเขามีมุ้งกลางให้เรียบร้อยนะครับ
เป็นความน่ารักระหว่างเจ้านายกับสัตว์เลี้ยงนะครับ

คราวนี้เป็นความผูกพันของเจ้าถุยน้อย
กับเจ้าของที่สระบุรีนะครับ
เป็นเจ้าบุญรอดลูกควายเพศผู้วัยเจ็ดเดือน
กับคุณป้าทองคุณประทุมนะครับ

ก็นั่งเล่นแล้วก็ให้อาหารเจ้าบุญรอดอยู่แบบนี้

เปล่าจ้าเจ้าบุญรอดหิวแล้ว
คนก็งงนะฮะว่าทำไมเจ้าบุญรอดชอบกินไข่เจียวนะครับ

บุญรอดจะกินข้าวไข่เจียวผสมแตงกวา
บางวันก็กินกล้วยทอดแล้วก็เฟรนด์ไฟล์

บางวันอยากเป็นฝรั่งก็กินเฟรนช์ฟรายนะฮะ
คนกินอะไรก็กินตามนั้นได้เหมือนกันนะครับ
เมื่อกินเสร็จก็จะพาไปอาบน้ำในห้องน้ำ

พาออกไปเดินเล่นออกกำลังกายซะหน่อยนะ
บุญรอดนะนะครับหรือไม่ก็ไปกินย่าข้างบ้าน
เพื่อตามวิถีชีวิตเขาไงคุณ

เพราะว่าไม่ใช่อาหารหลักของเจ้าบุญรอด

ส่วนกลางคืนนะครับนี่ที่หับที่นอนของเขา

กางมุ้งให้นอนข้างเตียงของเจ้าของเอง

เจ้าบุญรอดถูกซื้อมาในราคา ห้าร้อย บาท
หลังจากแม่ของเขาถูกเชื่อดนะครับ
ที่ผ่านมามีคนมาขอซื้อเจ้าบุญรอด
เพราะว่าเจ้าบุญรอดดูสินิสัยก็เรียบร้อย

เป็นเจ้าถุยที่รักเจ้าของเชื่องอะไรอย่างนี้นะครับ
แต่ว่าทางเจ้าของคือคุณพี่ทองบอกว่า
ไม่ขายแน่นอนเพราะว่ารักเหมือนลูกจริง
และทำไข่เจียวแตงกวาให้กินทุกเช้าแบบนี้แหละครับ
หน้าตาน่ารักด้วยนะบุญรอดนะคะ